เด็กอาชีวะเด็กภาคค่ำค่ะ

อ้าวมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก่อนโอ้โห
เหตุการณ์นี้เนี่ยมอเตอร์ไซค์เป็นสิบคัน
แล้วก็มีการขี่ไล่ยิงกัน

อันนี้เป็นภาพหลังจากเกิดเหตุแล้ว

คือศพที่เสียชีวิตเป็นเด็กช่าง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวมินบุรี

เหตุการณ์นี้นักเรียนอาชีวสถาบันหนึ่งเนี่ยนะ
แถวคลองสามวามีนบุรีเขาเลิกเรียนปั๊บ
กลุ่มนักศึกษาก็เอาขี่มอเตอร์ไซค์มาจะกลับบ้าน
แล้วก็มาเจออีกกลุ่มนึงมีมอเตอร์ไซค์น่ะสิบคัน สวมหมวกกันน็อกอืม
แล้วก็มีอาวุธปืนยิงกันตั้งแต่วัดแสนศุกร์ถนนสุวินทวงศ์คุณผู้ชม
ฝั่งกลุ่มผู้เสียหายก็ขี่หนีสิก็ไล่ยิงมาต่อเนื่อง
คุณคิดดูนะจากแยกวัดสันสุกมาจนถึงโลตัสมิน
หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันหนีเหตุการณ์นี้ค่ะทำให้เด็กช่าง
เด็กช่างปวชปีหนึ่งชื่อว่าในตังโพมณีอายุยี่สิบปี
โดนยิงที่ซี่โครงซ้ายที่หัวไหล่แผลนี่เป็นสิบกว่าแห่งเลย
แล้วก็มีเพื่อนเขาได้รับบาดเจ็บอีกสามคน
ทีนี้พอเอาตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลปรากฏว่าคนที่โดนยิงเนี่ย

เพื่อนที่เขาตามมาให้กำลังใจนี่โอ้โหบางคนก็ร้องไห้เลย
พี่สาวของคนตายบอกว่าน้องไม่เคยมีเรื่องเลย
กลางวันนะน้องไปทำงานหาตังค์เอามาใช้จ่ายในครอบครัว
กลางคืนก็จะส่งตัวเองไปเรียนแบบนี้ค่ะ
แล้วหลังเลิกเรียนก็อาจจะไปเล่นเกมบ้านเพื่อน
พี่ก็เตือนน้องตลอดไม่คิดว่าน้องจะตกเป็นเหยื่อแบบนี้นะคะ
เพื่อนเขาก็บอกว่าเนี่ยเรียนเสร็จแล้ว
กำลังขับรถพากันกลับบ้านพามาส่งที่บ้าน
แล้วอยู่ดีก็มีแบบกลุ่มวัยรุ่นอะ
ขับมอไซค์แบบติดรูปภัณฑ์สันธารไล่ยิง
แล้วทีนี้ก็เห็นว่าน้องหนูเป็นคนซ้อนโดนยิง
ก็คือพาหนีอะพาหนีแล้วจะพามาส่งโรงพยาบาล
เขาก็ตามประกบอีกแทงแล้วคือมันมันเยอะ
ซึ่งก่อนหน้านี้คือน้องหนูก็จะเป็นคนเงียบ

แล้วก็ไม่มีเรื่องยาเสพติดหรือว่าเรื่องทะเลาะวิวาส
น้องหางานแบบหางานหาเงินเรียนเองค่ะ
โดยที่ไม่ให้เดือดร้อนทั้งบ้านกับครอบครัว
เพราะว่าน้องก็รู้ดีว่าแบบว่าหนูไม่ได้มีกำลังส่งอะไรอย่างนี้
พ่อแม่ก็ไม่ได้มีกำลังส่งแต่ว่าน้องก็อยากเรียนจบมากกว่านี้
เท่าที่ฟังพี่สาวพูดเหมือนกับพี่สาวบอกว่าปมส่วนตัวไม่น่าจะใช่

บางทีเขาไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแต่เห็นเสื้อช็อปเห็นหัวเข็มขัด

เหตุการณ์นี้ค่ะทางรองผู้บังคับการตำรวจนครบานสามเนี่ยนะคะ

สอบปากคำกลุ่มคนเจ็บไปแล้วบางส่วนนะคะ
แล้วก็รู้ว่ามาเจอกับกลุ่มคู่อริเจอกันแบบบังเอิญ
รวมถึงได้ภาพกล้องวงจรปิดมาแล้วด้วยคุณผู้ชม
เขามากันสามคันมากันทั้งหมดหกคน
ก็ขี่ไล่ตามฝั่งผู้เสียหายมาคิดดูสิ
ขี่ตั้งแต่ถนนราชอุทิศสุวินทวงศ์นะมาเรื่อย
ตรงหน้าวัดแสนศุกร์มายาวเลยนะ
โค้งขวาไปตรงถนนรามอินทาจะไปแฟชั่นตรงนั้นนะคะ
อีกอย่างหนึ่งพวกที่ขี่ตามมามันใส่หมวกกันน็อกเป็นหมวกเต็มใบ
ใส่แจ็คเก็ต ยากยากแต่ต้องไม่เกินความสามารถของตำรวจนะคะ ยากอะเนอะ
ฝากหน่อยเพราะเพราะว่าตอนนี้ตำรวจบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่านี่จะเป็นเหตุแบบ
เหมือนกับต่างสถาบันโกรธแค้นเรื่องสถาบันแล้วก็มาตีกันหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องรอสอบปากคำฝั่งคนเจ็บแล้วก็เพื่อนของคนตายด้วยนะคะ